หลังจากที่ได้หน้าใหม่จมูกใหม่อะไรใหม่

หลายอย่างเข้าที่เข้าทางความบวมเนี่ยมันลดน้อยหายไปจนแทบจะหมดแล้วนั่นเองนะคะ
งานนี้ก็เลยขออัปเดตกันหน่อยเรื่องใบหน้าพี่ก๊อฟนี่แหละ
ผ่านไปสี่เดือนแล้วสังเกตไปมาคุณผู้ชมเข้าที่เข้าทางมากขึ้น
ช้ำรอยบวมก่อนหน้านี้ที่มันมีตอนนี้ไม่มีแล้วนะ
ก๊อฟก็เปิดใจด้วยว่าตอนนี้มองหน้าตัวเองแล้วก็รู้สึกว่ามันก็โอเคนะ

เดี๋ยวจะบินไปเกาหลีเลย
เพราะว่ามีการปรึกษากันไว้บ้างแล้วค่ะ
ส่วนเรื่องคอมเมนต์ในเชิงลบที่ถาโถมมาก่อนหน้านี้

ก็ขอบคุณมากที่คุยกันรู้เรื่องค่ะ
มาเลยค่ะ
เดี๋ยวมันเข้าที่เข้าทางก็น่าจะหกเดือน

เดี๋ยวถ้าหากว่ามันแบบเรารู้สึกว่ามันมันยังไม่ไม่ดีที่สุด

ไม่แน่ต้นปีเราอาจจะ อาจจะอีกรอบที่เกาหลีก็ได้
ตรงนี้ที่บอกเนี่ยตรงตรงปลายเนี่ย

เราอยากให้มันเล็กจนแบบ มันสวยจริง
เข้ากับใบหน้าแล้วก็ใกล้เคียงกับจมูกของคุณแม่กับพี่ชายจริง
จุดนี้หมายความว่าถ้าหากว่าเราทำให้มันเล็กลงกว่านี้
มันอาจจะต้องต้องแก้ตรงดั้งด้วย
ตรงตั้งมันอาจจะต้องเล็กด้วยอีกนิดนึงให้มันรับกันอย่างนี้ฮะ
แต่ว่าถามว่าตอนนี้โอเคไหมก็โอเคแล้ว
โอเคแล้วเพียงแต่ว่าถ้าหากว่ามันมันได้อีกนิดนึงนะไหนก็เจ็บตัวไปแล้วนี่
ไหนก็ทำไปแล้วนี่เนาะก็เอาให้มันดีไปเลย
เดี๋ยวอาจจะได้เจอหน้าใหม่ของพี่ก๊อฟอีกครั้งนะคะ